ก็เป็นการที่ไปเที่ยว
ครั้งแรกมีแบบ activity หลายอย่างมากเลยก็

เพิ่งได้ทำทุกอย่างเลยนะ

ค่ะ ก็วันนั้นวันแรก ใครเป็นคนวางแผนที่จะพาไปเที่ยวหรือเราแบบ request ไป
ก็ขวัญเป็นคนบอกดีมารค่ะ
แล้วก็พี่ก๊อฟก็เป็นคนแบบว่ากระทำ

เปียกต้องมาไดผมใหม่อีก เออ
หวาน เอ้ยทะเลทะเลเป็นจากเค็มเป็นหวานเลยเนาะ ไม่ใช่ทะเลน้ำเชื่อม โอ้

พอมีภาพอันนั้นออกไปเห็นเรื่องดราม่าไหมครับเกี่ยวกับ
รวมๆเลยว่าเกี่ยวกับการนอนอะเออของเรา
ก็ขวัญว่าไม่แปลกมั้งคะคือ

มันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดอะไรอย่างนี้

ขวัญก็ทำอะไรที่มันขวัญต้องพวงและกังวลเรื่องตัวเอง

ถ้าเกิดขวัญไปอยู่กับคนอื่นอันนั้นไม่ปลอดภัย
แต่หลายพวกแฟนคลับเราก็เข้าไปโจมตีคนที่ว่าว่าเราโตแล้ว

คนที่เขาโจมตีเขาก็เป็นคนที่จ้องแต่จะหาเรื่องอะค่ะ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสวยงามของความฝันคนคนหนึ่ง
ที่ได้ไปเที่ยวได้ไปทำอะไรตั้งแต่แบบ

ถ้าไม่เป็นขวัญก็คงไม่เข้าใจค่ะว่า

ซึ่งอันนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ขวัญมีความสุขของขวัญที่สุดนะคะ
ขวัญก็จะไม่ให้อะไรสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาย่ำกลาย
แต่ขวัญอยากจะชี้แจงมาว่าเราอาจจะไม่ได้ไปกับพี่ก๊อฟกันสองคนก็ได้อาจจะมีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่ขวัญมีความสุขขวัญไม่

คนอื่นมามีผล กับจิตใจ
ของขวัญอะ
พอแล้ว พอแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเพิ่งหนีวันเกิด วันเกิดค่ะภาพคุณหนูอะค่ะ ค่ะ ก็อะไรนะคะ พี่ก๊อฟ
ก็คือวันนี้ขวัญไปถ่ายละครจริงค่ะ
แล้วก็ขวัญเป็นปีเป็นปีแรกที่ขวัญได้ทำอะไรให้พี่ก๊อฟ

เพราะว่าที่ผ่านมาได้วันละสองร้อยก็คงมาทำอะไรไม่ได้เนอะ
ก็อันนี้ก็คือแบบอยากสร้างความทรงจำใหม่ๆเป็นช่วงเวลาของความสุขที่เราแบบเริ่มต้นมีอะค่ะ
แล้วก็บอกพี่ก๊อฟว่าไปกองถ่ายแล้วก็
เพื่อนๆทุกคนที่ที่บุกห้องพี่ก๊อฟวันนั้นเนี่ย
ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกันที่รู้จักกันตั้งแต่ปริญญาตรี

เพราะเราบุกไปถึงห้องอะไรอย่างเงี้ย ใช่คือ

คือเข้าห้องมาเราก็แบบแอบกันใต้ตู้อะค่ะ
หนูว่าจะแบบมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นมาก

เปิดคอมทำงานประมาณชั่วโมงนึงอะ
ทุกคนต้องนั่งอยู่แบบโหยเครียดเครียดมากว่าจะแบบ

ใช่เดี๋ยวไปงานแต่งงานเพื่อนไม่ทัน
ก็อันนี้พี่ก๊อฟก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเนอะ

ก็ยังเดินหน้าใช้กระเป๋าใบนั้นเพราะมันมีใบเดียวจริง
ใช่ก็คนตั้งใจทำให้เราเราก็ต้องตั้งใจใช้

เห่อไหมอะคะก็เหอะค่ะ
แต่ไม่ได้เหอะแค่ตอนนี้เหอะตลอดไป

เดี๋ยวไว้ค่อยค่อยยาวกันต่อนะ
ร้านร้านชั้นเจ็ด ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง